เห็นข่าวนี้น้ำแข็งตาโตเลยอะ กำนันเจ้า ทำไม
กำนันเจ้าอะไรอีกอะ กำนันเจ้าคือใครอีกอะ
กำนันเจ้าเขาเคยเป็นกำนันที่ตำบลตากล้องมาก่อน
แต่อันนี้ข่าวเขาบอกว่าผู้ใหญ่โหดพ่อของกำนันนกเนี่ย
กำนันเจ้า
ผมอยากให้ลูกผมมานั่งเก้าอี้กำนันผมให้ล้านหนึ่ง
ลงจากตำแหน่งเถอะ เสนอเงินให้อย่างนี้เลยเหรอ?
มันมีข่าวมาแบบนี้นะและนี่ที่อยู่หน้าจอคือกำนันเจ้า
คุณผู้ชมแน่นอนถ้าเกิดเล่าข่าวนี้ยังไงก็ต้องให้กำนันเจ้ายืนยัน
ด้วยปากของกำนันเจ้าเองเพราะอะไรอะ
คือเราไปคุยกับกำนันเจ้าหรือว่ากำนันทวีเดชอดีตกำนันตำบลตากล้อง
ที่อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมนี่แหละเพราะว่าพอมีชาวบ้านพูดมา
มาไงมันมีทั้งเรื่องอะไรนะจ้างให้ลาออก
มันมีข่าวมาขณะที่แบบว่าตายด้วยนะกำนันคนก่อนนะ
เสียงกำนันเจ้าเองละกันสรุปคือยังไงอะ
ได้ตังค์ล้านหนึ่งเพื่อให้ลาออกจากเก้าอี้จริงเหรอคะกำนันเจ้า
ก็เขารู้ข่าวว่าผมจะลาออกสุขภาพไม่แข็งแรง
แกก็เลยมาหาผม แล้วก็แกบอกเอาโอเคเพื่อน
ลาออกก็ให้สินมั่นใจมาล้านหนึ่ง

แล้วหลังจากนั้นแกก็ไปประสานกันเองเขาจะให้ลูกเขาขึ้น

เพราะธุรกิจก็มีช่วงหลังนี้แกเป็นกำนันแล้วผมก็หมดหน้าที่
ผมก็ไม่ได้เคยประสานกันไม่เคยได้คุยกันอะไรกัน
เสียใจและความเป็นห่วง ว่ากำนันแก ทำอะไรแก ตัดสินใจเกิน เกินกว่าเหตุ
เนี่ย นั่งคุยกับกำนันเจ้านะกำนันเจ้าก็บอกว่าที่ผมลาออกอะ
สุขภาพผมไม่แข็งแรงอันนี้หนึ่งนะ
ครับ และประกอบกับผู้ใหญ่โยชน์พ่อของกำนันนกมาบอก
อยากให้กำนันนกขึ้นเป็นกำนัน
ผมก็เลยตัดสินใจเขียนใบลาออกกำนันเจ้า
แล้วกำนันเจ้าให้เหตุผลในใบลาออกว่าอะไรอะ
ผมก็เขียนว่าผมมีปัญหาสุขภาพ
แล้วตอนนั้นผู้ใหญ่โหดก็เลยให้มาเป็นสินน้ำใจล้านหนึ่ง
แล้วก็เมื่อกี้คุณผู้ชมก็ได้ยินนะคะนี่เห็นไหมสุขภาพไม่แข็งแรง
อันนี้เป็นข้อความที่อยู่ในใบลาออกที่กำนันเจ้าเขียน
ซึ่งเหตุผลที่ผู้ใหญ่โหดต้องการผลักดันให้กำนันนก
ขึ้นมาเป็นผู้กว้างขวางในพื้นที่ก็แน่นอน
ส่วนหนึ่งคือธุรกิจรับเหมาก่อสร้างแล้วก็รถบรรทุกทำมานานแล้วไง
ก็เลยทำให้ครอบครัวจันคล้ายเขามีความใกล้ชิดกับเจ้าหน้าที่ในพื้นที่
อันนี้เป็นข้อมูลจากฝั่งกำนันเจ้าเห็นไหม ฟังแล้วตาโตไหม ครับ เออ
แต่อย่างไรก็ตามก็ถ้ามีคำกล่าวอ้างมาแบบนี้
อาจจะต้องรอฟังผู้ใหญ่โยชน์แกชี้แจงด้วยนะ